ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ
คือรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ยหลายครั้งมากที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียล

ใช่แล้วก็มีการแชร์ภาพว่าทรงผมทรงไหนที่จะสามารถบังเพื่อนหลังห้องได้บ้าง
คือมันมีประเด็นก็คือเมื่อวานนี้ค่ะในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ย
เป็นการดีเบตระหว่างสองฝ่ายทางฝั่งกระทรวงศึกษาธิการ
กับทางฝั่งของนักเรียนเลวทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านรองประหลัดมา
แล้วพูดถึงเรื่องของทรงผมนี่นะคะนายวีระแข็งกสิการรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
คือพูดถึงทรงผมในลักษณะที่ว่าเสนอให้นักเรียนโรงเรียนผู้ปกครอง
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดทำประชาพิจารณ์ดีไหม
ว่าเห็นสมควรที่จะให้มีการไว้ผมของนักเรียนหรือเปล่า
หลังจากที่นักเรียนเขาเรียกร้องสิทธิ์หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องทรงผม
ทางกระทรวงก็เลยบอกว่าลองทำประชาพิจารณ์ดูไหม
ซึ่งทางกระทรวงยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับ
ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการไว้ผมในทุกเพศทุกวัย
แต่การไว้ผมยาวอาจไปบังเพื่อนในห้องเรียนที่อยู่ด้านหลัง
ผมยาว ผมบังเพื่อนอย่างเงี้ย อืม บังเพื่อน ใช่ เนี่ย

ประเด็นแรกก็คือถ้าไว้ผมยาวเนี่ยผมจะไปบังเพื่อนที่นั่งอยู่หลังห้อง
พื้นที่อยู่ห่างไกลความเจริญผมยาวอาจจะเป็นปัญหาอาจจะเป็นอุปสรรค ทำไมฮะ
ไว้ผมยาวเป็นเห่านะ ค่าใช้จ่ายซื้อยาสระผม อ๋อ
เลยแชร์รูปภาพอะไรกันหลายอย่าง
ต้องบังขนาดไหนต้องยาวขนาดไหนอะไร

สมมุติว่าน้องจะทำผมยาวสักศอกหนึ่ง
คนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่ที่ที่ต้องซื้อยาสระผมมาสระให้นักเรียน
เวลาเรามานั่งในห้องเรียนผมที่เรายาวเป็นศอกมันก็บังเพื่อนอยู่ด้านหลัง
นี่คือความรู้สึกของคนอื่นแต่ความรู้สึกของเราเรากำหนดแค่สิทธิ์ของเรา
แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่ที่เราต้องอยู่ในสังคมหรือสินที่เราต้องอยู่ในสังคมว่า
เราอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกเราอยู่เพื่อนกอเพื่อนขอเพื่อนงอเพื่อนจอเพื่อนชอเพื่อนบ้านแล้วพ่อแม่
เราจึงกำหนดว่าการตัดระเบียบทรงผมเนี่ยต้องประชาพิจารณ์ในกลุ่มผู้ที่บวชเกี่ยวข้องทั้งพ่อแม่
พ่อแม่ตกลงไหมที่เราจะให้ผมแบบนี้ครูตกลงไหมที่เราจะใช้ผมยาวเป็นคืบเป็นศอก
แล้วทรงผมที่มันยาวของเด็กในชนบทบ้านนอกที่เขาไม่มีเงินเอาไปสระผมใดผม
เขาก็จะมีตัวเห่าตัวเห็บที่มันติด
สองประเด็นหลักนะคะผมยาวบางเพื่อนกับมีเห่า
แลกเปลี่ยนกับน้องตัวแทนของเด็กนักเรียน

แล้วก็เสนอว่าคือเรื่องเห่าเนี่ย
เป็นหน้าที่ของรัฐสวัสดิการไหม

มันอาจจะมียามันอาจจะมีอะไร
นี่นะคะก็ไม่เห็นด้วย
เรื่องของการจำกัดในแง่ของทรงผม

ตัวแทนนักเรียนเขามองว่ามันไม่สมเหตุสมผล
นี่นะคะก็เลยไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้
กลัวคุณผู้ชมนึกไม่ออกว่าเห่าเป็นยังไง

แต่ประเด็นคือโอ้โหคุณผู้ชมในโลกโซเชียล

ทรงผมบังเพื่อนประโยคนี้เลยค่ะ
ก็เลยแชร์ นี่แชร์ภาพ
ว่าเอ๊ะทรงผมต้องเป็นทรงไหนเนาะ
ถึงจะบังเพื่อนที่นั่งหลังห้องได้นะคะ
ก็เลยมีการแชร์กันหลายอย่างนะคะ
ครูธอมแฟนพันธ์แท้สุนทรผู้คุณโดมจารุวัฒน์เชี่ยวอาราม
อะไรอย่างนี้หลายคนเขาก็แชร์ภาพอย่างนี้เห็นไหมคะ

เขาก็มาแชร์เรื่องของทรงผมกันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยทำกราฟิกเปรียบเทียบให้ดูนะคะ

ครูอยู่ข้างหน้านะคะถ้าสมมุติคุณครูสูงสักประมาณร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ครับ
ก็มีเพื่อนที่นั่งอยู่แถวหน้า

แล้วก็เพื่อนที่อยู่ข้างหลัง
มีทรงผมให้เลือกแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สาม

ถ้าไว้ผมยาวเนี่ยผมมันตั้งตั้งอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย
เหรอคะบ้านเราไม่มีแรงโน้มถ่วงของโลกเหรอคะ

วันนี้ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับท่านรองประหลัดค่ะ

ใช่กระแสโซเชียลพูดถึงเยอะมากนะคะ
นายวีระก็บอกว่าเห็นแล้ว

เพราะว่าเวลาในรายการมันจำกัด
หลายคนก็เลยตีความคำพูดไปต่างนานา
ไม่ได้ดูรายละเอียดที่แท้จริงว่า
วัตถุประสงค์และเป้าหมายสำคัญ
ในการพูดในรายการของคุณจอมขวัญเมื่อวานนี้คืออะไรกันแน่

เราพูดในในในข่าวว่า เวลามันจำกัด
พูดในภาพรวมที่เวลามันจำกัด
เขาก็เลยพูดว่ามันบังเพื่อน

ไม่ว่าจะเป็นผมทรงสีแปลก
ไม่ว่าเป็นการตัดผมแบบวัยรุ่นอะ
วัยรุ่นแบบนักฟุตบอลน่ะที่เกลียนผมออกซ้าย

มันเป็นการทำให้ทัศนะ

แทนที่จะไปกระทบกระดานดำ
หรือบทเรียนที่ครูมองผ่านศีรษะของเพื่อนไปเนี่ย

ถ้าเพื่อนทำผมทรงเทอมฮอกที่สูงๆแบบต่างประเทศ

อืมนะคะ
เราก็เลยสอบถามเพิ่มเติมให้ท่านเลยบอกว่าอยากให้ฟังเนื้อหารายการ ทั้งชั่วโมงที่ได้คุยกันดีกว่า ใช่
ท่านก็ไปดูย้อนหลังได้ฟังย้อนหลังได้นะจากนะคะ